เป็นการฆ่าเพื่อปกปิดการกระทำความผิดของตนเอง
โทษ สองแปดแปดวงเล็บเจ็ดคือประหารชีวิต
ฆ่าคนตายแบบนี้เนี่ยโทษประหารชีวิต
อย่างเดียวสถานเดียวครับไม่มีไม่มีอย่างอื่น

แต่ตั้งใจยิงทีละคนยิงทีละคนยิงทีละคน
ไม่รวมข้อหาอย่างอื่นที่ไล่มา
ยังข้อหาทำให้เสียทรัพย์อีกเผา

แต่เขาปฏิเสธเรื่องเผาเขาบอกไม่ได้เผา
ก็ ตอนนั้นไม่เป็นไรเรื่องนิดเดียวข้อหาทำให้เสียทรัพย์อันนิดเดียว แต่ไม่เป็นไรก็
ทีนี้จะอ้างมีบางคนอ้างได้ไหมอ้างว่าหลอนยา
ผมเสพยาบ้าไปสิบเม็ดร้อนไม่รู้เรื่องจำไม่ได้
ต้องรู้สิครับไม่รู้จะยิงเขาได้ยังไง

ไม่หลุดหรอกครับไอ้คนที่ไม่รู้เรื่องจริงเนี่ยนะ
คนที่จะอ้างวิกลจริตบ้างไบโพล่าบ้างเนี่ยมันต้องถึงขนาด
อย่างเช่นว่า คนที่สติไม่ดีผมยาวรุงรังเดินอยู่ริมถนนแล้วก็หินเฟี้ยง
ไอ้เนี่ยไม่รู้สึกตัว แต่คนแบบนี้ยังรู้สึกตัวอยู่ ตอนเช้าออกมายังจับยังมีปืน ครับ
แล้วยังพูดได้แม้จะพูดไม่รู้เรื่องแล้วพูดด้วยว่ายิงเขาเพราะเขาจะยิงเรา
เขาจ้างคนมาฆ่านั่นแสดงว่าสติสัมปชัญญะมีจ้างเหตุยกเว้นโทษเพราะขาดสติไม่ได้
หลอนบอกคิดว่าเป็นจักรยานยนต์ที่จะมาไล่ฆ่าเลยไปยิงเขาซึ่งอ้างไม่ได้
ไม่ได้ก็เหมือนน้องผู้หญิงคน หนึ่งคุณภาคภูมิจำได้ที่ไปแทงเด็กนักเรียนครับ
อ่า นั่นก็บอก ฟ้าให้มาแทงพระ ก็ไม่สารไม่ฟังหรอกครับ
แสดงว่ามีสติแสดงว่ายังมีสติอยู่
อาจารย์มีสติอยู่แต่โดยหลักการแล้วเนี่ยถ้าเป็นคดีจะเป็นคดีอะไรก็แล้วแต่
ถ้าคนที่ก่อเหตุเขามีอาการทางจิตประสาทจริงแล้วแล้วตรวจสอบแพทย์ก็ลงความเห็นว่ามีอาการทางจิตประสาทจริงเนี่ย
แต่สุดท้ายเขาก็ต้องไปรักษาแล้วแล้วก็ต้องกลับมารับโทษใช่ไหมครับ รับโทษ
ก็น้องที่ผมบอกน้องผู้หญิงคนนี้ก็ไปรักษาแล้วกลับมารับโทษ
อีกคดีที่เห็นชัดชัดเจนเลยคดี น้องผู้ชายคนหนึ่ง ลูกนางสาวไทยจำได้ไหม ที่ขับรถทับไปทับมาทับไปทับมา ครับ ครับ อ่า
อ่า อ่านั่นอะ ที่ต้องทับไปทับมาเนี่ยเพราะว่า น้องสาวที่นั่งรถจะส่งเสียงดังกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดตัวเองก็เลยมีปัญหา

จิตแพทย์ หกสิบสี่ คนวินิจฉัยตรงกัน ว่าเป็นโรคจิตบางหรือบางชนิดที่ควบคุมตัวเองไม่ได้

ทีนี้ไอ้โทษไอ้คดีนี้มันมันโทษประหารชีวิต นะครับทีนี้ปัญหาปัญหาของเราเนี่ยโทษประหารชีวิต

มันมีลายล่าสุดที่ประหารไปเนี่ยถ้าจำได้ ช่วงสักสามสี่ปีที่ผ่านมา

มีผู้ร้ายกลุ่มวัยรุ่นผู้ร้ายที่ไปชิงโทรศัพท์น้องที่จังหวัดตรังแล้วแทงยี่สิบสามสิบแผล อ่า

ชีวิตแล้วขอพระราชทานอภัยโทษก็ไม่ได้รับการพระราชทานอภัยโทษ

ทีนี้โทษประหารชีวิตในปัจจุบันเนี่ยทั่วโลกเขาบอกว่าคนถึงแม้จะเลว
แต่ก็ยังมีราคาอยู่บ้างมีคุณค่าอยู่บ้างก็ไม่ควรทำลาย

แต่จริงถ้าเรามองให้ดีเนี่ยนะครับ
มองให้ดีเนี่ย ตามหลักพุทธศาสตร์นะ

ถ้าบัวใต้โคลนตมเนี่ยเขาไม่เอาไว้ถูกไหม เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี